ครับวันนี้ช่วงเช้าเช้าเนี่ยนะฮะมีการแชร์คลิปผู้ไปเสียชีวิตอยู่บน
ถนนแถวหลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ประสบเหตุถ่ายคลิปเอาไว้ได้ เจ้าหน้าที่พยายามไปช่วยปั๊มหัวใจนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยช่วยไม่ทันจริงๆเสียชีวิตนะครับ คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า อะไรหรือเปล่าเนี่ยตอนที่คนเห็นตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยกล้าเข้าไปกันนะครับสุดท้ายเจ้าหน้าที่มาถึงพยายามช่วยปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่ทันนะครับ ที่เกิดเหตุเป็นหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับซอยรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสามสิบนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นคือคลิปเนี่ยโพสต์กันเมื่อเช้านะฮะแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆผู้ตายเนี่ยเขากำลังเดินข้ามถนนนะจะเข้าซอยจักรยานยนต์เนี่ยขี่มาอีกฝั่งหนึ่งก็มาชนนะก็ล้มทั้งจักรยานยนต์แล้วก็คนที่ถูกชนสุดท้ายคนที่ถูกชนเนี่ยศีรษะไปฟาดพื้นด้วย นะเลือดก็ไหลนองเต็มพื้นไปหมดเจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามช่วยเหลือนะฮะ ก็ช่วยไม่ทันก็เสียชีวิตนะฮะก็ต้องรอการตรวจสอบกันต่อไปว่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่นะครับ